สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ระยะนี้ประเทศไทยของเรามีฝนตกค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นรูปตัวแอลแบบนี้สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักค่ะ
อกจากนี้มรสุมฝนประจำฤดูยังพัดเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องด้วย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ต่ำหรือพื้นที่ริมเชิงเขา
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศญี่ปุ่นต้องเผชิญกับพายุไม้สักพัดเข้าถล่มค่ะ
มีลมแรงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าพายุจะเคลื่อนตัวไปทางเหนือไปทางคาบสมุทรเกาหลีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ